ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นรถกระบะค่ะพุ่งชนอาหลาน
กระบะคันนี้นะคะอยู่ดีก็พุ่งชนคุณอาเนี่ยเป็นผู้ชาย
บาดเจ็บสาหัสสุดท้ายเสียชีวิตเลยนะคะ
หลานเป็นหลานสาวอายุแค่สองขวบครึ่งอาการสาหัส

ตอนนี้เขาบอกว่ารู้แล้วว่าคนที่ขับรถกระบะเป็นใคร

โอ้โหเนี่ยพุ่งชนได้ยินเสียงเบรกเอี๊ยดนะคะ
ได้ยินเสียงคนกรี๊ดนะคะครับ
อาหลานเนี่ยจูงมือกันเนี่ยเดินอยู่ริมถนนแล้วพุ่งไปแบบนี้เลยอะค่ะ

ถนนเรียบคลองเจ็ดฝั่งตะวันออก
นี่คือร้านอาหารนะคะพื้นที่หมู่สิบสอง
อำเภอหนองเสือจังหวัดปฐุมธานี
พอไปดูที่หน้าร้านเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
รอยยางเนี่ยครูดกับถนนเป็นทางยาวเลยค่ะ
เลือดก็ยังกองอยู่ที่พื้นนะคะ

คนเจ็บตอนแรกสองรายแต่สุดท้ายเสียชีวิตรายหนึ่งนะคะ
นายเอกพงศ์คำสุกอายุสามสิบห้าปี
นำตัวส่งโรงพยาบาลราชธานีอาการสาหัสแต่สุดท้ายเสียชีวิต

ส่วนหลานสาวน้องโบนัสค่ะ

อาการสาหัสมีแผลที่หน้าที่ศีรษะ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ

คุณพ่อของผู้เสียชีวิตคุณพ่อสัมเภาคำสุกอายุหกสิบ
เล่าให้ฟังว่าลูกชายนายเอกพงศ์เนี่ยค่ะ
ก็จูงมือหลานสาวออกจากบ้าน
ไปร้านข้างจะไปเตรียมไปงานนะคะ
แล้วอยู่ดีรถกระบะคันนี้ก็ขับพุ่งมาเลยอะ
ก็ตามภาพในกล้องวงจรปิดนะคะ
แล้วตอนนี้ก็รู้ด้วยว่าคนขับรถกระบะเป็นใคร
เดินไม่ใช่ว่าลำถนนนะก็เดินในเส้นขาวนะครับ แล้วพอเดินออกมารถคันนั้นมาไวไหมครับ อืม อืม ครับ แล้วเห็นว่าเป็นรถคนข้าง ไวปึ๊บเลยอะ กล้องเห็นจับไอ้ทะเบียนไม่ได้อะ กล้องมันก็มี

ผมว่ามันติดยามันเบอร์ อืม
คล้ายๆว่ามันมันคำเมนต์กันอยู่
เพราะตรงนั้นมันมีสนามฟุตบอลข้างหลังไงข้าง หลังนะ อ่าสนาม อ่าสนามกีฬาครับ
ฟุตบอลไอ้เสปักอะมันก็ไปเล่นเล่นกันไอ้พวกลูกเคยผม
แล้วก็พวกเด็กไปเล่นกันก็เฮมันก็ขอโทษนะมันก็ให้
กัน ให้ของลับกันอะแล้วก็ เขา ไม่ถูก
ออกรถมามันจะมาบึ้นอยู่หน้าร้านทุกทีอะ
มาถึงเขาจะเหยียบบื้นบื้นแล้วจะตีชิดทางนั้นเลย
เนี่ยค่ะคุณพ่อสัมเภาก็เลยบอกว่ารู้แล้ว
คนที่ขับรถกระบะก็เป็นวัยรุ่นในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละ
คุณพ่อบอกว่าชื่อในเอ็มนะคะคือพอชนแล้วเนี่ย
ไปเลยอะไม่จอดไม่ลงมาดูไม่อะไรนะคะ
แล้วคือคุณพ่อสัมเภาบอกว่าจุดที่ชนเนี่ยค่ะ
ไปอีกนิดเดียวเป็นทางเลี้ยวเข้าบ้านในเอ็ม
คนที่คุณพ่อบอกว่าขับรถกระบะคันนี้
ก็เลยอยากจะให้นายเอ็มมารับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ก่อนหน้านี้ในเอ็มก็ขับรถแบบนี้ตลอดเลย
ชอบมาชีดหน้าบ้านก่อนจะเลี้ยวเข้าซอยบ้าน
คือมีพี่สาวของผู้เสียชีวิตเขาก็โพสต์เรื่องนี้เอาไว้ในเฟซบุ๊กกันนะคะ
เฟซบุ๊คชื่อว่าผู้สิรินทิพย
โพสต์ข้อความเรื่องนี้บอกว่าน้องกับหลานถูกรถชนแล้วหนีเขตน้องเสือคลองเจ็ดตอนนี้จับตัวคนชนไม่ได้ใครมีเบาะแสช่วยหน่อยคนผิดต้องรับผิดชอบ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่รู้ว่าตั้งใจหรือเปล่านะ
อาจจะตั้งใจด้วยซ้ำหรือเป็นอุบัติเหตุ
เพราะว่าจริงแล้วเพิ่งมีเรื่องกับหลานเมื่อไม่กี่วันก่อนนี้เอง

ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวเร่งตามตัวมาดำเนินคดีนะคะ
คาดว่าเร็วนี้น่าจะได้ตัวค่ะ
คือถ้าดูจากภาพวงจรปิดเนี่ยคือมันก็พุ่งข้ามเลนมาอย่างนี้แหละ

ไม่รู้ว่าคือตั้งใจชนหรือมันอุบัติเหตุจริง

นี่มันเหมือนพุ่งไปเลย